ที่จังหวัดปัตตานีช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายเนี่ยนะคะมากันห้าคนสวมชุดดำ
ใช้ปืนอากาศถล่มยิงรถบรรทุกรถจักรยานยนต์
คนขับเนี่ยถูกยิงนะที่บริเวณแขนด้านขวา
เขาบอกว่าถึงกระดูกเลยแต่ฝืนใจขับต่อไป
จนถึงด่านตรวจแล้วขอความช่วยเหลือนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้
บนถนนปัตตานีนราธิวาสหมู่ที่ห้า

ผู้บาดเจ็บชื่อวนายสมเดชขาวงามอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงที่แขนด้านขวากระดูกแตก
ส่วนรถบรรทุกหกล้อคันนี้ทะเบียนกรุงเทพ
ที่บริเวณประตูและตัวถังด้านขวา
มีรูกระสุนหลายนัดและพบรอยเลือดด้วยค่ะ

กำลังขับรถหกล้อบรรทุกรถจักรยานยนต์มาเต็มคันเลย

จะไปส่งรถจักรยานยนต์ที่นราธิวาส
มาทั้งหมดขบวนนี้ห้าคันด้วยกัน
รถคันที่ถูกยิงขับมาเป็นลำดับที่สาม

คนขับบอกว่ามีคนร้ายสวมชุดดำมากันเป็นกลุ่มเลย
นับได้ประมาณ สี่ถึงห้า คน

สบโอกาสคนร้ายวิ่งออกมากรูกันออกมา
แล้วก็ยิงที่บริเวณคนขับทันที
กระสุนเจาะเข้าที่รถหลายนัดเลยนะ
คนขับที่ชื่อว่านายสมเดชถูกยิงด้วยที่แขนขวา
ตอนนั้นเจ็บมากแต่ต้องแข็งใจ
เหยียบคันเร่งหนีต่อไป
จอดไม่ได้เพราะถ้าจอด
โอ้โหตายอย่างเดียวค่ะจริง
อาจจะโดนถล่มยิงอีกแล้วมีเพื่อนอีกห้าคันเนี่ย

ตามกันไปพร้อมกันห้าคน

สรุปสุดท้ายนะคะมาเจอจุดตรวจร่วมสามฝ่าย
ด่านบาตูอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร
พอขับมาถึงรีบจอดรถเลยรีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวคนขับส่งโรงพยาบาลนราธิวาสทันทีนะคะ
หลังจากนำตัวคนขับส่งโรงพยาบาล
เช้าแล้วตำรวจก็จะต้องมาดูที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พร้อมกระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้น
แล้วก็พยายามไล่ล่าคนร้ายเชื่อว่าคนร้าย
น่าจะเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่รู้ว่าจะมีรถบรรทุกขับผ่านจุดนี้
ก็เลยตั้งใจออกมาสร้างสถานการณ์ค่ะ